อย่ามาจุกจิกให้มันมากไปนะคุณผู้ชมนะ

ล่าสุดนี่นายนพัฒน์ทำเตอร์ไพรส์กลางรายการสามแซ่บไปเลยจ้า
คือพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยเขาต่อสายตรงเคลียร์เรื่องจีบใบเฟิร์น
ซึ่งจริงเนี่ยนายไม่รู้นะว่าตอนที่โทรอยู่เนี่ย

แล้วใบเฟิร์นเนี่ยว่าตัวเองว่าหนุ่มนายเนี่ยเป็นคนดุอย่างนั้นดุอย่างนี้เจ้าระบงเจ้าระเบียบ
นายก็บอกว่าจริงเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนดุ ขนาดนั้นนะพี่ เขาบอกเขาชอบงอนนายเวลาที
ส่วน เรื่องจีบใบ เฟิร์นฟังดี นะจ๊ะแฟนคลับจ๋าเขา ไลน์ไป หานาย นายไม่ตอบเขาอะ
ถ้ามีคนยุให้จีบนายก็ไม่ติดครับ
แต่เอาไว้สร้างบ้านให้เสร็จเหมือนกันทั้งคู่ก่อน
หลังจากนั้นค่อยมาเชียร์คู่นายกับใบเฟิร์นให้จีบกันอีกทีนึงจ้า
ผมกับพี่หนุ่มกัญชัยคุยกันตลอดอยู่แล้วแต่เราเราปกติเรานัดกันตลอด

ส่วนน้องใบเฟิร์นเนี่ยก็จะเป็นแบบโก๊ะแบบผู้ชายผู้ชาย
เหมือนสลับสลับคั่วกัน
ถ้ามาจิ้นมาเป็นคู่จริงก็นะน่าจะฟินกันอยู่นะแฟนเนาะ
แต่ต้องขอบคุณนะบทเข้าสื่อนะพี่หนุ่มกัญชัยนะ
ทำหน้าที่ได้ดีมากค่ะพ่อ